ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ของเพื่อนบ้าน
ฝั่งหนึ่งเป็นคุณตาอายุแปดสิบสามปี
อีกฝั่งหนึ่งเป็นทหารหญิงยศร้อยเอกเป็นร้อยเอกหญิงนะคะ
ซึ่งคุณตาวัยแปดสิบสามปีเนี่ย
แกกำลังจะเดินกลับเข้ามาที่บ้านเพื่อมาเอาหน้ากากอนามัยจะไป
หาหมอที่โรงพยาบาลอืมอยู่อยู่เพื่อนบ้านที่เป็นร้อยเอกหญิงเนี่ยค่ะ
ถือมีดเดินลงมาจากบ้านพอเห็นคุณตาปุ๊บ
พุ่งเข้าใส่เลยแล้วก็ไล่แทงคุณตาจนบาดเจ็บ

กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม

สีเหลืองนี่คือคุณตาสุธินนะคะครับส่วนสีแดงคือ
ร้อยเอกหญิงพัสมนต์ค่ะเนี่ยคุณตาแกต้อง
วิ่งหนีกลับเข้ามานี่จังหวะแรกให้ดูก่อนคุณตาแกกำลังเดิน
จะกลับเข้ามาที่บ้าน ฝั่งที่กล้องถ่ายไปเนี่ย
คือบ้านคุณตาแกกำลังเดินกลับเข้ามาจะมาเอาหน้ากากอนามัย
แกหยุดไปเพราะว่าร้อยเอกพระสมนเนี่ย
ร้อยเอกหญิงพัสมนต์เนี่ยเดินถือมีดออกมาจากบ้าน
แกก็กลัวพอร้อยเอกหญิงพัสมนต์เห็นคุณตาปุ๊บ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะครับ
ร้อยเอกหญิงคนนี้พุ่งเข้าหาคุณตาเลยเนี่ยค่ะ
ลูกศรสีแดงเนี่ยเดินออกไปเลยปรีเข้าไปเลยเห็นไหมคะ
แล้วจังหวะที่ปรีเข้าไปคุณตาแกพยายามจะหลบชิดซ้ายแล้วอะ
เนี่ยเดินเข้าไปหาแล้วก็เงื้อมีดฟันเลยตรงนั้นนะคะ
คุณตาแกก็พยายามปัดป้องนะคะแล้วก็เนี่ย
พยายามหนีเข้ามาในรั้วฝั่งประตูบ้านของตัวเอง
แล้วก็รีบล็อกประตูเลือดเนี่ยไหลเป็นทางยาวเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณตาสุธินหรือนายสุธินวุฒิสินค่ะอายุแปดสิบสามปี
หนีตายจากคมมีดร้อยเอกหญิงพัสมนยืนยงวัยสี่สิบห้าปีที่เป็นเพื่อนบ้าน

หลังจากที่คุณตาแกสามารถกลับเข้ามาในบ้านได้แล้วเนี่ย
ในบ้านก็รีบออกมาช่วยแล้วก็นำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาล
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจซึ่งตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเจรจากับ ผู้ก่อเหตุ
ก็คือร้อยเอกหญิงพัสมนต์เนี่ยเพื่อที่จะนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
เขาเกลี้ยกล่อมกันนานเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ลองดูจังหวะที่เขาพูดคุยกันหน่อย
เนี่ยค่ะเขาบอกไม่ได้ฟันไปเอากล้องมาดูได้เลยไม่ได้ฟัน
เธอมีมีดอยู่เธอใช้เฉือนแขน
คือคำพูดคำจามันก็ดูย้อนแย้งกันอยู่นะคะ
เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลง
ที่เกิดเหตุ ไปเจอกับนายเกรียงไกรสาริกวนิช
ลูกเขยของคุณตาสุธินค่ะก็บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกนายทหารระดับนายพลเกษียณอายุราชการ
ซึ่งลักษณะของร้อยเอกหญิงพัสมนต์เนี่ย
เหมือนเป็นคนสองบุคลิกคืออารมณ์ขึ้นขึ้นลง
ชอบคิดไปเองว่ามีคนจะมาทำร้าย

ถือมีดเข้าบ้านคุณตามาแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ถือมีดเดินเข้าไปแล้วก็ไปถามหากระต่ายที่เธอเลี้ยงเอาไว้
บอกว่าเนี่ยครอบครัวคุณตาจับกระต่ายเธอไปทำเป็นอาหารกินใช่ไหม

เนี่ยวันนี้คือวันที่ถือมีดเข้ามาถามหากระต่ายของตัวเอง ครับ
ฝั่งครอบครัวคุณตาบอกไม่มีไม่ได้เอาไปจนทะเลาะกันไปแล้วรอบหนึ่ง
ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผู้ก่อเหตุไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่ง

มีลูกอย่างนี้ ถามว่ากังวลไหมค่อนข้างกังวลมาก
กังวลในจุดไหนประเด็นไหนครับ
ประเด็นที่เขารับราชการทหาร ครับ นะ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี่รู้สึกว่าคุณพ่อเขาก็เป็นทหารเหมือนกัน
ก็กลัวแล้วกลัวว่าเราจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าหลายครั้งที่มีเรื่องพอไปถึงในชั้นโรงพักแล้วก็เรื่องก็เงียบ
คือถ้าจะบอกว่าเขาป่วยก็ต้องเอาไปรักษา
ใช่ไหมฮะอยากให้ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้
ใช่แล้วเราก็สงสัยว่าถ้าเขาป่วยแล้วทำไมเขายังรับราชการได้อยู่รับราชการทหารเป็นศัลยบัตร ไม่ได้ไปทำงาน
ถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันก็เล่าเหตุการณ์คล้ายกันนะคะ
เล่าให้คุณคารินฟังเธอบอกว่าเธอเคยถูกผู้ก่อเหตุเอากันไกลไล่แทงมาแล้วค่ะ
สาเหตุก็คือเธอไปเตือนไปเตือนร้อยเอกหญิงคนนี้ว่า
คือร้อยเอกหญิงเนี่ยเลี้ยงกระต่ายแล้วก็ชอบเอามูลกระต่ายมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน
ทีนี้พอฝนตกอะค่ะกลิ่นมันก็เหม็นคละคลุ้งไปทั่วเธอเลยไปเตือนเรื่องนี้
เท่านั้นแหละค่ะ ร้อยเอกหญิงคนนี้เข้าไปหยิบกันไกลในบ้าน
แล้วมาวิ่งไล่แทงเธอเลยเธอไปแจ้งความแล้วแต่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ
ตัวเธอเองก็ไม่อยากเอาความจนถึงที่สุดเพราะผู้ก่อเหตุก็ถือว่าเป็น
มีศักดิ์แบบเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่การที่ผู้ก่อเหตุยังใช้ชีวิตอยู่แถวนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านหวาดระแวงแล้วก็หวาดกลัวมาก
ไม่มีใครกล้าให้เด็กเล็กออกนอกบ้านเลยเพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายค่ะ
ยังรู้มาด้วยว่าผู้ก่อเหตุเองเนี่ยเคยจะทำร้ายพ่อแท้ของตัวเองด้วยนะ
แต่เขาก็ไปทะเลาะกันบ่อย กับคุณพ่อกับพ่อกับแม่เลี้ยง กับแม่เขาเองเขาก็ทะเลาะ
สำหรับคุณตาสุธินที่ถูกมีดทำร้ายเนี่ยนะคะตอนนี้ดูอาการก่อนแล้วกัน
อาการเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ว่าเป็นแผลชะกันอยู่เลย
คุณผู้ชมเห็นมือข้างขวาเนี่ยพันใหญ่โตเลยนะคะ
แผลลึกทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดหลายมัดมีเส้นเอ็นขาดด้วย
มีแผลที่ริมฝีปากยาวมาถึงคางเย็บอีกเก้าเข็ม
มีแผลที่นิ้วกลางข้างขวาเย็บอีกประมาณสิบเข็ม
ต้องมีการผ่าตัดเชื่อมเอ็นที่นิ้วให้เชื่อมต่อกันด้วยครับ
เจ็บหนักเลยค่ะแล้วคุณตาสุธินเนี่ยเป็นที่รักของชาวบ้าน
เขาบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลเป็นปราชชาวบ้านเลย
เพราะว่าคอยสอนคอยช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชัง
ชาวบ้านเขาก็นับถือกันมากเรื่องนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับร้อยเอกหญิงพัสมนต์ไปแล้ว
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และพกพามีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องต้นยังไม่มีญาติมาขอประกันตัว

ก่อนจะส่งตัวให้ทหารพระธรรมนูลอายัดตัวขึ้นสารทหารค่ะ